เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับรองผู้การจังหวัดสุราธานีนะครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ไปดูเส้นทางในช่วงเวลาจริง
ทางผู้เสียหายอ้างกับสื่อชาวต่างชาติ
ว่าเธอถูกมอมยาแล้วก็เธอตื่นขึ้นมาในช่วงสักประมาณตีหนึ่งครึ่งเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้รองผู้การจังหวัดก็เลยลงพื้นที่ครับ

ลงพื้นที่ไปรับคณะของทางพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานไปแล้วนะครับ
เมื่อคืนก็ย้อนกลับมาที่แห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง
โดยพันธ์ตำรวจเอกวิชชอบเกิดเกลี้ยงรองผู้
การตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานีพร้อมชุดคลี่ปม
เหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอ้างว่าถูกมอมยาและถูกข่มขืน
ซึ่งเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวสาวรายนี้
ที่มาพักพร้อมกับเพื่อนผู้ชายอีกสี่คนนะครับ
แล้วก็มีการเดินไปตามเส้นทางเกือบสองกิโลเมตร
ที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลกับสื่อต่างชาติ
เธอได้เดินผ่านหน้าร้านทั้งสองจุดนี้
แล้วก็ได้ซื้อเครื่องดื่มไปนั่งกินกับเพื่อนชายบริมชายหาด
มารู้สึกตัวอีกครั้งว่าตัวเองมานอนหมดสติอยู่ที่ลานจอปร.

ว่าการเดินทางมาจำลองเหตุการณ์ในช่วงเวลาใกล้เคียง
กับที่ผู้เสียหายเปิดเผยข้อมูลกับสื่อต่างชาติ
ก็เพื่อจะนำมาเปรียบเทียบสภาพความเป็นจริงในตอนกลางคืน
ทั้งสองข้างทางที่ผู้เสียหายเดินผ่าน

เพื่อเป็นการรวบรวมข้อมูลแวดล้อมให้ได้มากที่สุด
ก่อนจะนำไปวิเคราะห์กับข้อมูลทางสื่อ
ที่ผู้เสียหายให้ข้อมูลไว้ว่าจะสอดคล้องกันมากน้อยเพียงใด

จะมีใครได้พบเห็นเหตุการณ์ในคืนนั้นบ้างหรือไม่
เพื่อเร่งคลี่คลายคดีนี้ต่อไปนะครับ

เพราะว่าทางพลตำรวจตรีสุรเชษก็บอกว่า
ในห่วงเวลาที่ทางผู้เสียหายอ้างว่าเกิดเหตุ
คือคืนวันที่ ยี่สิบห้า ต่อคืนวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน
เป็นช่วงเวลาที่มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกด้วยนะครับ
แล้วก็ที่เกาะเต่าแต่ละร้านเขาก็มีการถ่ายทอดสด
ดังนั้นคนก็จะคึกคักพลุกพลาดอยู่นะครับ
เรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมทางผู้ใหญ่ของบ้านเมืองจะว่ายังไงบ้าง

เพราะว่าทางด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าในกรณีนี้นะคะ

ตำรวจได้ตั้งคณะกรรมการคลี่คลายคดีนี้แล้ว
โดยมีพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาน

ว่าการแจ้งความผิดปกติ

เพราะว่าไปแจ้งความนอกพื้นที่ที่เกิดเหตุ
ก็อันนี้เนี่ยนะคะพลเอกประวิทย์บอกว่า
ในสองวันนี้น่าจะรู้ผล
เพราะถ้าเกิดว่าผลการตรวจสอบออกมา

รัฐบาลก็จะมีการปรึกษากับทางฝ่ายกฎหมาย

เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องไม่จริงเนี่ย
บ้านเราก็เสียเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยเหมือนกัน
เดี๋ยวไปฟังเสียงรองนายกรัฐมนตรีกันหน่อยนะคะ
เห็นว่าว่ามีการไปแจ้งความอีกที่โรงพักพังงาพังงาอะไรเงี้ยนะ ก็

ก็ขอให้เขาสืบให้เขาสอบสวน
ให้ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาตำรวจเขาหน่อย

เรื่องนี้นะคะถ้าเกิดว่าท้ายที่สุดแล้วการสอบพยานตรวจสอบหลักฐานทุกอย่างมันไม่เป็นตามที่เขากล่าวอ้างเนี้ยคือทางเราเนี่ยเราจะฟ้อง เพราะมันก็ทำให้ค่อนข้างที่จะเสีย ก็ต้อง ถ้าถ้าไม่
ถ้าไม่เป็นใช่ไหมก็เดี๋ยวต้อง

ก่อนสิเดี๋ยวให้ดูต้องให้ทาง
ทาง ผู้พิพาก
นะให้เขาดูให้พวก มีความรู้ทางด้านกฎหมาย
เขาดูว่าเราจะทำยังไงต่อไปนะ

การกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็ได้พูดถึงเรื่องนี้นะคะ
บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบหาข้อเท็จจริงเชิงวิทยาศาสตร์
คาดว่าจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง
ทางกระทรวงเองก็ได้ติดตามข่าวสาร
เพื่อชี้แจงไม่ให้เกิดความสับสน
แล้วก็หวังว่าการตรวจสอบเชิงวิทยาศาสตร์
ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดหรือว่าอื่นจะสามารถสืบค้นได้เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้น
แล้วก็ต้องมาทบทวนค่ะว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนมาเที่ยวมาก
จะต้องมีการเพิ่มกล้องวงจรปิดไหม
แล้วก็ยอมรับนะคะว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่สื่อต่างชาติจะเสนอข่าวออกมา
แล้วก็กระทบต่อการท่องเที่ยวของไทย

เพราะว่าตอนนี้ยังสรุปข้อเท็จจริงไม่ได้
เราจะไม่สรุปให้เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ปล่อยให้ล่าช้าเกินไป
ซึ่งก็ได้พูดถึงยอดของการจองโรงแรมของนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่าด้วยนะคะ

ยอดการจองโรงแรมของนักท่องเที่ยวที่เกาะเต่า
ยังไม่ได้ลดลงแต่อย่างใดนะคะ